ลูกใหญ่กลมโอ้โหเมลอนคิดไปถึงไหนล่ะ
ลูกใหญ่กลมๆฉันกำลังคิดอยู่หลายอย่าง

เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะพาไปดูเมลอนกันหน่อย

เอาล่ะอยู่ที่นี่ที่จังหวัดพังงา
นี่เขาบอกว่าปลูกเมลอนเนี่ยนะต้องสั่งจองกันเลย
ทีเดียวแล้วตอนนี้จองกันหมดแล้วด้วยเพราะเป็นเมลอนที่ไม่ธรรมดา
เขามีการสลักสลักชื่อสลักลวดลายต่างลงบนลูกเมลอนนะครับ
ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปซื้อเมลอนแกะสลักที่โกเน่งฟาร์ม
นี่ตั้งอยู่ด้านหลังสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอกระโปงจังหวัดพังงา
โกเน่งอายุสี่สิบสามปีเจ้าของฟาร์มเปิดเผยว่าหลังจากจบปริญญาโทจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ก็ทำงานเป็นพนักงานของบริษัทใหญ่ในกรุงเทพถึงสิบแปดปีนะทำไปทำมา
โอ้เบื่อแล้วนี่ก็เลยตัดสินใจลาออกกลับมาบ้านเกิดช่วยดูแลสวนของครอบครัวดีกว่ายึดอาชีพ
ซูบาริคิงและพันธุ์คิโมจิ ซึ่งเป็นสายพันธุ์พรีเมียมนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นโดยตรงเลยนะ
ชุดแรกเนี่ยได้ปลูกไว้ สามร้อยห้าสิบ ต้นครับ ใช้การจัดการเรื่องน้ำแล้วก็ปุ๋ยด้วยระบบอัตโนมัติ
นี่เป็นไงระบบเขาทันสมัยนะครับแล้วก็พบว่าได้ผลผลิตดี
มีการจองเนี่ยผ่านระบบออนไลน์นะครับจนเกือบหมดในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
นอกจากนั้นครับทางฟาร์มได้สร้างมูลค่าเพิ่มให้ผลผลิตด้วยการแกะสลักลวดลายเมลอน
ตามที่ลูกค้าต้องการส่วนใหญ่เป็นทั้งชื่อภาษาไทยอังกฤษแล้วก็รูปหัวใจ
อยากดูภาพจังเลยมีรูปอะไรบ้างเนี่ย
มีสลักชื่อเมื่อสักครู่เราเห็นมีชื่อแตนด้วยมีเป็นภาษาอังกฤษ
ทีหัวใจบีมีการบอกรักกันผ่านทางเมลอนด้วยนะคะคุณ

เอาล่ะนายวัชรินยังกล่าวอีกนะครับว่า
ก่อนที่จะลาออกจากงานประจำนั้นก็ได้
ทดลองปลูกเมลอนตามที่ว่างในบ้านพักมาระยะหนึ่งแล้ว

แล้วก็พบว่าน่าจะนำมาปลูกเป็นอาชีพเสริมได้
และสามารถใช้เวลาว่างจากการดูแลพืชเศรษฐกิจหลัก

สำหรับเมลอนพันธุ์ซูบาริคิงนะครับ
จะใช้เวลาในการปลูกจนเก็บเกี่ยวประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วัน
ส่วนพันธุ์คิโมจิใช้เวลา เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า วัน
โดยจะผสมเกษรให้ติดลูกประมาณสี่ผลต่อต้น
เมื่อลูกใหญ่ประมาณเท่าไข่เป็ดก็ใหญ่อยู่นะก็จะคัด
เลือกเฉพาะลูกที่สมบูรณ์ไว้เพียงลูกเดียว เพื่อให้ได้ลูกที่มีคุณภาพที่สุดนะครับ และจะได้จัดทำระบบจ่ายน้ำจ่ายปุ๋ยอย่างมาตรฐาน
เพื่อให้ง่ายต่อการให้ปุ๋ยและสูตร
ในแต่ละช่วงของการเจริญเติบโตของเมลอน

สามารถควบคุมการผลิตป้องกันแมลง

แต่มันก็ต้องมีความใส่ใจด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ในเรื่องของการดูแลเรื่องของศัตรูพืช

โอ้โหเสียหายทั้งสวนเลยนะ
มันก็ต้องดูแลให้ดีนะครับ
โอ้โหเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะ